เรื่องแปลกที่เกี่ยวกับมดและพึ่ง
มันไปทำรังที่แปลกเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกเออเรื่องนี้น่าสนใจ

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับมดและพึ่ง

เมื่อชาวบ้านพบเห็นก็เชื่อว่าโชคเนี่ยมาแน่นอน
มาเริ่มกันที่มดยกพลทำรัง
บนใบต้นสับปะรดสีสาวเจ้าขอไม่รอ
ลองตีเป็นตัวเลข
สาวเจ้าของต้นสับปะรดสี
เห็นฝูงมดยกมาทำรังบนใบต้นสับปะรดสี
เลยซูมเข้าซูมออก
ลองตีเป็นตัวเลขได้เลขสองตัว

ถามชาวเน็ตเห็นเป็นเลขอะไรกัน
คุณหนูน่านแมวสามสี
เจ้าของคลิปบอกว่าถ้าถูกรางวัล
ก็ขอค่าอาหารน้องแมวให้เธอบ้างนะ

งานนี้ตัวใครตัวมัน

ที่คนไทยนิยมปลูกกัน
มีสีสันสวยงาม

ซึ่งการที่ฝูงมดยกพลมาทำรังแบบนี้เนี่ย

ต่อกันที่จังหวัดพยาว

แห่ทำรังทั่วรูปปั้น

ชาวบ้านเชื่อมีความศักดิ์

ไปกันที่วัดอนุมัติวงศ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพายาว
พบฝูงพึ่งหลวงแห่มาทำรังกว่าสิบรัง
ตามใบหน้าและตามลำตัวขององค์หลวงปู่ดู
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของล้านนา
นั่งอยู่บนแท่นเด่นสง่าสีทองเหลืองอาราม
โดยองค์หลวงปู่ดูมีขนาดหน้าตักกว้างยี่สิบสี่เมตร
สูงสี่สิบเมตรถือเป็นรูปหล่อที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธา
เดินทางมาสักการะบูชากันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งครั้งนี้ได้สร้างความแปลกประหลาด
ให้แก่ชาวบ้านที่เข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ดู
ซึ่งเชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ดู
และเป็นที่พึ่งอันร่มเย็นของพึ่งหลวงที่พากันขออาศัยอยู่ด้วย
มาทำรังโดยไม่หนีไปไหนและไม่เคยไล่ต่อยทำร้ายพระเนร

ทั้งนี้เนี่ยจึงทำให้ผู้ที่มาสักการะบูชา
เชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่ดู
ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง
จนฝูงพึ่งไม่หนีไปไหน
ขออาศัยอยู่กับองค์หลวงปู่ดู
จนถึงทุกวันนี้นั่นเองล่ะครับ
เรื่องความเชื่อก็ว่าไปสาธุก่อนแต่นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นเรื่องของธรรมชาติด้วย ค่ะนะคะผึ้งมักจะไปอยู่ในที่ที่มันสงบร่มเย็น จะมีมาฝากคุณผู้ชม นั่นแหละ